ข่าวต่อไปก็รุมเหมือนกัน
กรณีที่มีกลุ่มมีทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับ
รุมทำร้ายชายอายุยี่สิบสามปี
แต่ชายคนนี้ก็เป็นชายหัวใจหญิงฮะนะครับ
กลางลานจอดลานจอดรถของผับแห่งหนึ่งนะครับ
ที่ระยองคือตอนนี้คนที่ก่อเหตุเนี่ย

ผู้ก่อเหตุที่เป็นผู้หญิงอ้างบอกว่า
ไม่รู้อะ ไม่รู้จริงว่าผู้ชายที่มาเคาะประตูแล้วตบหน้าไปเนี่ยนะ
คือเป็นผู้ชายหัวใจผู้หญิงนะฮะ
คือมีการต่อสู้กันก็เลยเรียกแฟนมาช่วย
กลุ่มผู้ก่อเหตุชายหญิงที่ปรากฏในคลิปวงจรปิด
รุมทำร้ายนายอภิเชษรัฐดีหรือว่าเป็นนุ่มตุ้งติ้งเนี่ยแหละฮะ
คือถูกลากคอมาเตะมาต่อยมากระทืบที่ลานจอดรถของสถานบันเทิงแห่งนี้ครับ
เข้ามอบตัวกับตำรวจสพเมืองระยองแล้วห้าคน
คือนางสาวธัญชนกพันฤดีอายุยี่สิบแปดปี
นายเหมราชสาวรอายุสามสิบสองปี
นายชะกาดโพธินาคอายุสามสิบเอ็ดปี
นายสาราวุฒิบุญการอายุสี่สิบปี
นายอภินันชอบธรรมอายุสามสิบเอ็ดปี
ทั้งหมดรับสารภาพว่าทำร้ายร่างกายนายอภิเชษจริง
นางสาวธัญชนกเล่าแบบนี้บอกว่าวันเกิดเหตุเธอเข้าห้องน้ำหญิงอยู่
จู่นายอภิเชษมาเคาะประตูห้องน้ำ

ผลักอกแล้วตบหน้าไปครั้งหนึ่ง
ตบเสร็จปั๊บอภิเชษสู้สิสู้ชกมาที่หัวเธอหนึ่งครั้ง
เธอจึงตะโกนเรียกให้แฟนคือนายเหมราชเข้ามาช่วย
แล้วก็พาเพื่อนฮิ้วนายอภิเชษไปที่ลานจอดรถ

หนูเปิดประตูมาก็คือหนูเห็นเขาอยู่แหละหนูก็เลยผลักเขาแล้วก็คือเหมือนเขาวิ่งเข้าใส่แล้วแล้วก็ตบ เขาก็ต่อยเขาตรงนี้

ที่เห็นเขาเป็นผู้ชาย ก็ตกใจค่ะไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบให้พาเพื่อนไปรุมอะไรอย่างเงี้ยก็คือทุกคนก็ตกใจหมดอะเหมือนว่าผู้ชายเข้าห้องน้ำผู้หญิงก็คือไปทำอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

ผมไปห้องน้ำผมเลยวิ่งไป

อ๋อมันเป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายนะครับ
ผมก็ไม่รู้ไงผมก็ทำไปด้วยความโมโห
ก็ยอมรับครับ
รู้แต่ก็ไม่ดูไม่ถามไม่ถ่ายกันนะเออกระทืบเลยอย่างนี้
เหรอฮะ เออ ครับ เอาล่าสุด

ใกล้ชิดเลย อภิเชษพอเล่าไหวแล้ว ครับ

คนมีผู้หญิงสองคนแล้วเขากับเพื่อนอีกหนึ่งคน เป็นชายแต่ใจเป็นผู้หญิงครับ
ก่อนเกิดเหตุเขากับเพื่อนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเดินไปเข้าห้องน้ำด้วยกัน
เพราะว่าคือแบบยังไงอะคิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิงอะ เออก็เลยเข้าห้องน้ำผู้หญิง เออ
นะครับ พอทำธุระเสร็จก็มายืนรอ ขอไปฮะมายืนรอเพื่อนหน้าห้องน้ำแล้วก็ไล่
เคาะประตูประมาณสองห้องเพราะคิดว่าเพื่อนอยู่ในนั้น ทันใดนั้นเอง
หญิงคู่กรณีเปิดประตูมาแล้วตบนะฮะตบหน้าเขาครั้งหนึ่งแล้วถามว่า
ทำไมอยากมีเรื่องเหรอเขาจึงเดินหนีครับแต่คู่กรณีก็ยัง
ตามมาตบหน้าอีกหนึ่งครั้งเขาก็เลยจิกศีรษะผู้หญิงเพื่อป้องกัน
ตัวครับจนชุลมุนในห้องน้ำต่อมามีชายร่างท้วมครับเดินมาแล้ว
ก็ล็อกคอเขาออกไปหน้าร้านแล้วก็มีพักพวกคราวนี้มามาเต็ม
เลย สามถึงสี่ คนครับมารุมชกต่อยโดยเน้นไปที่ใบหน้าเขาบอก

เขาไม่ได้ถามเลยว่าขำก่อนว่าเคาะทำไมเคาะเพื่ออะไร

มึงรู้จักกูไหมแล้วเขาว่ามึงเคาะทำไม

เราก็ตั้งสติว่าเอ๊ะเขาเป็นใคร

ใช่เพราะเขาไม่ใช่เส้นเล็กเขาบอกเส้นใหญ่
เขามีเส้นมีสายก็ก็ยังกลัวเขาอยู่
เรื่องคดีความเป็นยังไงไม่รู้นะแต่ด้วยความเคารพนะ
อันนี้ส่วนตัวผมนะ ถ้าเป็นผมผมก็ดูไม่รู้ว่า ครับ
อภิเชษเป็นชายหัวใจผู้หญิง เออ หน้าเขาเข้มไง
นะฮะด้านนางจุรีพรพี่สาวของผู้บาดเจ็บเล่าบ้างบอกว่า
แม้ผู้ก่อเหตุจะเข้ามอบตัวแล้วนะครับแต่เธอก็ยังไม่สบายใจ
เพราะว่าคู่กรณีอ้างมาตลอดว่าเป็นผู้มีอิทธิพล
ระหว่างที่น้องชายรักษาตัวอยู่นั้นนะครับก็มีเจ้าของร้านอาหารหรือผับเนี่ย
แล้วก็พี่สาวของคู่กรณี คือนายเหมราชกับ ธัญชนกเนี่ยนะ
เยี่ยมนะครับไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลแล้วก็เอากระเช้าเอาเงินสดมามอบให้
โดยเจ้าของร้านให้เงินสดมา สามพัน บาทส่วนพี่สาวคู่กรณีให้มา ห้าพัน บาท
และพยายามพูดคุยให้หยุดดำเนินคดีว่างั้นเถอะแล้วก็ให้งดสัมภาษณ์กับสื่อ
ซึ่งเธอเองก็ไม่ได้รับของนะฮะแล้วก็เงิน แปดพัน บาทแต่
ฝั่งคู่กรณีก็เอาวางไว้ข้างเตียงเธอจึงนำไปฝากไว้กับตำรวจ
เพื่อคืนให้กับคู่กรณีแล้วอย่างไรก็ตามเธอบอกว่า
จะเดินหน้าเอาเรื่องทางคดีความให้ถึงที่สุดนะครับ
เอาตำรวจว่ายังไงล่ะถ้าอย่างนั้นพันตำรวจโทอนุชาพรมอารักษ์
สารวัตรสอบสวนสพเมืองระยองนะครับเปิดเผยว่า
เรื่องต้นกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับเข้ามามอบตัวครบแล้ว
แล้วถูกแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
จากนั้นทั้งหมดนะครับได้ขอประกันตัวเป็นเงินคนละ เจ็ดหมื่น บาท
ขณะนี้กำลังรอผลการตรวจจากแพทย์นะครับของผู้บาดเจ็บ
ถ้ามีอาการรุนแรงเนี่ยก็จะเรียกตัวทั้งห้าคนมาดำเนินคดี

ทีมข่าวพยายามไปสอบถามข้อเท็จจริงจากนางสาวธัญชนกและนายเหมราชสามีภรรยา
แต่ทั้งคู่นะครับไม่ยอมเปิดประตูออกมาให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะครับ
ทั้งคู่ฝากลูกน้องมาบอกกับทีมข่าวบอกว่าไม่
ขอชี้แจงอะไรนะยอมรับผิดทั้งหมดครับ ครับ